นี้กันหน่อยค่ะหญิงสาวนะคะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อน
อายุแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นเองปรากฏว่าไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
แต่เธอเนี่ยถูกอะไรบางอย่างที่เป็นของมีคมฟันเข้าที่หัวไหล่เธอจนเกือบขาด
แล้วคุณรู้ไหมคะสุดท้ายเธอเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไล่กล้องวงจรปิดก่อนว่ามันเกิดอะไร
แล้วมีใครมาทำร้ายเธอแบบนี้ไปเจอนะคะกลุ่มวัยรุ่นแล้วตามจับตัวได้แล้ว
แล้วน่าจะรู้ด้วยว่าคนที่ใช้อาวุธมีดไปฟันสาวคนนี้เป็นใครแต่เขาอ้างว่าอะไรเดี๋ยวลองมาดู
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ณวันที่เกิดเหตุนะคะ โดยผู้ที่เสียชีวิตท่านนี้ก็คือ
คุณสุวนันแพรไม้อายุยี่สิบสองปีค่ะอย่างที่บอกว่าถูกฟันเขาที่หัวไหล่ข้างขวา
เกือบขาดเลยนะมีเพื่อนที่มาด้วยกันนะคะชื่อคุณจ๋า

ซึ่งทางด้านของนางสาวจ๋าเนี่ยก็ให้ข้อมูลแบบนี้ว่า

ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากการทำบุญสรรเจ้าในตัวอำเภอไผ่สาลีค่ะ เนี่ย
แล้วอยู่ดีมีกลุ่มวัยรุ่น
ลักษณะมีของมีคมเหวี่ยงมาโดนต้นแขน
ของเพื่อนของเธอที่เป็นคนขี่ก็คือนางสาวโบ
ไม่ได้มีเหตุทะเลาะวิวาสอะไรกันมาก่อน
ที่ตำบลโคกเดือบนถนนนะคะที่อำเภอภัยสาลีนครสวรรค์
ช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งของวันที่สิบเจ็ดมีนาคม
ความคืบหน้าเมื่อวานนี้ตำรวจจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่น
ที่ก่อเหตุเขาบอกว่าได้ถึงสิบสี่คนเลยนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเยาวชนด้วยพอสอบปากคำไป
พอจะรู้แล้วว่าคนที่ใช้อาวุธมีดนั่นคือในเป่า

มากับกลุ่มเพื่อนทั้งหมดนั่นแหละที่มากันสิบกว่าคนที่ถูกจับกันไป
ก็ไปเที่ยวงานเดียวกันกับที่คนตายไป
งานบุญสรรเจ้าในพื้นที่ ขากลับเอามีดยาวที่พกมา
ก็ไม่รู้ว่าไปงานบุญแต่พกมีดยาวทำไม
เขาบอกว่าเขาเอามีดมาแกว่งโชว์ค่ะ
แกว่งโชว์ระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์
แกว่งไปขี่ไปด้วยความเร็ว
แล้วมันแกว่งไปโดนเข้ากับคนตาย
จนทำให้คนตายเสียชีวิตแต่ถามว่าตำรวจเชื่อไหม

ทีนี้ค่ะทางด้านศพของคนตายนะคะ

คือผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปนะคะ
ไปที่วัดหนองปล้องโพธิจังหวัดนครสวรรค์
เป็นสถานที่ตั้งศพค่ะได้พูดคุยกับคุณแม่

ก็ร้องไห้ตลอดเวลาแล้วบอกว่าช็อกจริง
คาดคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้น
แม่หัวใจสลายนะที่มาเสียลูกสาวไป

ติดต่อกันตลอดเวลาแล้วที่ผ่านมาจริง

ต้นเดือนลูกสาวขอกลับมาที่นครสวรรค์
บอกอยากจะมาฉลองวันเกิดกับเพื่อน
แล้วไม่คิดจริงว่าการที่ลูกขอมาฉลองวันเกิดกับเพื่อน
จะกลายเป็นว่าแม่ต้องตามมารับศพแบบนี้

ให้จับคนร้ายได้ไวๆจะไม่ให้อภัยอะไรทั้งสิ้น
ให้ตายตามลูกแม่ไปเลย
แม่มีลูกคนเดียวแม่ใจจะขาด

แม่เลี้ยงลูกแม่มาแม่ไม่เคยลำบากเลย ครับ

ลูกจะมาโดนแบบนี้ส่วนเพื่อนล่ะที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยกันนะคะ
ที่บอกว่าไม่เป็นอะไรเนี่ยบอกแบบนี้ว่ากลุ่มคนที่ทำร้ายเนี่ย
เป็นแก๊งวัยรุ่นแน่นอนนะคะและเขาบอกว่าเหมือนน่าจะไปก่อเหตุทะเลาะวิวาสมาก่อนหน้านี้
ด้วยอันนี้ตามคำบอกเล่าของเพื่อนส่วนสาเหตุที่ในเปาเนี่ย
ที่เขาบอกว่าเขาแกว่งแกว่งมีดไปอะคุณคุณบอก
เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าขี่มอไซค์มาแล้วเอามีดมาที่พกไปเนี่ยที่ไปงาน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
ไมแล้ว พกมีดไปงานบุญทำไมด้วยนะ อืมอืม